ตำนานลี้ลับที่สุดแห่งหนึ่งในประเทศไทย

คือถ้าเด็กป่วยคนป่วยก็มาที่บ่อน้ำ

ปรากฏไปติดเอาเหมือนกับเป็นเงาลางๆลักษณะเหมือนงู
จริง แล้วก็มีเกล็ดคือพูดง่ายๆเหมือนพญานาค

เป็นผู้ที่เรียกว่าประสบเจอผีจ้างหนังจริง

ตรงนั้นเป็นเมืองบาดาลของเมืองพญานาค
เขาถูกยืมร่างมาถอดจิต
สะกดให้ลงไปเพื่อที่จะดูหนังเรา

ที่นี่ดึกๆมีคนมานอนอยู่ตรงแถวนี้ไหม
เคยมีคนมาลองของแล้วก็ตายคาผ้าเหลืองก็มี

เป็นพระฮะไม่นอนนะนั่งสมาธิเนี่ยตอนเช้านี่แข็งเลย
แข็งตายไปเลย